ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ได้พระราชทานแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ประสบกรณิกรชาวไทย
รวมทั้งชาวไทยภูเขาแล้วก็ยังมีกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างนะคะ
รวมตัวกันเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ

ค่ะ ประสบนิกรไทยกลุ่มชาติพันธุ์ล้วปลาง รวมตัวกันกว่า สองพัน คน
ออกเดินทางจากจังหวัดเชียงรายมาถึงท้องสนามหลวง

หวังได้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นกลุ่มแรกๆ
พวกเขาได้รับการปลูกฝังมาจากบรรพบุรุษ
เทิดทูลในหลวงราชการที่เก้าไว้เหนือชีวิต
เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่
ช่วยเหลือให้ ประชาชนตามบนเขามีน้ำใช้
มีไฟใช้ไฟฟ้าสมัยก่อนพวกเราอยู่ยังลำบากเลย
เพราะว่าได้ท่านเข้ามาช่วยเหลือพวกเราพวกเราก็อยู่อย่างสุขสบายอะค่ะ
ก็เลย คิดว่าเราทำได้แค่นี้ที่เราจะมาตอบแทนบุญคุณของท่านนะคะ
ในระยะแรกของการอพยพกลุ่มชาติพันธุ์ลัวะปลางและชาวเขาในพื้นที่ภาคเหนือ

แต่พระองค์ทรงเปลี่ยนพื้นที่นั้น
ให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สร้างรายได้
สมัยก่อนก็คุณพ่อคุณแม่เขาปลูกฝิ่นนะครับ
อันนี้ก็จักใจเนาะเพราะพ่อแม่เขาปลูกจริงอะเนาะ
พระองค์ท่านก็ไปเปลี่ยนเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
ส่งให้ คนที่ ทำเกษตรหลวงนะครับ
ก็คือให้มาสอนกับพี่น้อง
ปัจจุบันเราก็ยังสืบทอดเกษตรอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ
แม้จะไม่เคยได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท

แต่นายพรมสมลีก็ตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
ล้ำระหว่างคนเมืองและชาวไทยภูเขา ในหลวงของเรานะนะคือว่า เขาเป็นคนมีสัจจะ คนมีศีล คนซื่อซื่อสัตย์นะ เขาไม่มีการลำเอียง ไม่ไม่มีการลำเอียงก็เพราะอะไร ที่ลุงหลูนะ แม้ว่าคนอยู่ในเมืองแม้ว่าคนอยู่
กันเลยเขาทำให้เสมอกันเลยนี่แหละ ที่รักเขามาก
หลังจากนี้พี่น้องชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ล้วปลางตั้งใจว่า
จะเปลี่ยนแปลงหยาดน้ำตาแห่งความโศกเศร้าอาดูร
ที่มีต่อการสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้า
ให้กลายเป็นพลังแห่งความรักสามัคคีและความเข้มแข็ง
ดำเนินชีวิตตามแนวทางที่พระองค์ได้พระราชทานไว้สืบไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน